เจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือนะคะได้สนที่กำลังหลายฝ่ายค่ะ
เข้าไปตรวจสอบรีสอร์ทแพรพักนะคะที่อยู่บริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำ
เขื่อนวัชิราลงกรจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เพราะว่ามีการบุกรุกนะคะใช้พื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาต
เจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือสนที่กำลังชุดพยักษ์ไพรและฉลามขาว
พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกว่า สองร้อย นาย
เข้าตรวจสอบรีสอร์ทบ้านพักตักอากาศและแพร่พัก
บริเวณริมอ่างเก็บน้ำท้ายเขื่อนวชิราลงกร
อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
แบ่งกำลังออกเป็น ห้า ชุดค่ะ เข้าตรวจสอบพื้นที่เป้าหมาย ยี่สิบเอ็ด จุด
หลังพบว่ามีกลุ่มในทุนเข้าไปยึดถือครอบครอง
ใช้พื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาตตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เอกสารการครอบครองที่ดินนะคะว่าตรงกับหลักฐาน
และเอกสารที่เจ้าหน้าที่มีอยู่หรือไม่และจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดว่า
หมายแต่ละแห่งมีที่ดินอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม
หรือเขตของกรมป่าไม้รวมทั้งเขตกันน้ำท่วม
ที่อยู่ในความดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือไม่
นอกจากนี้ค่ะยังยึดซากสัตว์ป่าสงวน
และสัตว์ป่าคุ้มครองที่ผู้ประกอบการนำไปประดับผนังบ้าน
จำนวนหลายรายการเลยนะคะ เขากระทิง เขากวาง เขาละมั่ง
เขี้ยวหมูป่าหนังเสือลายเมฆหนังเลียงผา
แล้วก็ยังเจอไม้แดงรวมถึงไม้ประดู่ที่แปรรูปแล้ว
อีก ยี่สิบเจ็ด แผ่นก็เลยมีการตรวจยึด
และขอให้เจ้าของนำเอกสารหลักฐานการครอบครองไปแสดง
ซึ่งถ้าหากไม่สามารถนำเอกสารไปแสดงได้
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ